ที่เราถามกันมาอยู่พอสมควรว่าจะมีชุดตรวจแบบเร่งด่วน
รู้ผลได้แบบง่ายและรวดเร็วเอามาใช้ตรงนี้จะดีหรือไม่อย่างไร
โดยเฉพาะเวลาเห็นแบบไปต่อแถวเพื่อตรวจเชิงลุกแล้วแบบโอ้โหแถวนี้ยาวเหยียด
แต่ว่าผลจะออกมาเนี่ยบางทีมันก็ใช้เวลาอยู่วันสองวันอยู่เหมือนกัน
ล่าสุดวันนี้นะครับดรฉัดเฉลิมอิสรางกูลณอายุทยาคณะบดีคณะเทคนิคการแพทย์
มหาวิทยาลัยมหิดลนี่ฮะวันนี้เขาเริ่มเอามาใช้กันแล้วนะครับ
เป็นชุดเร่งด่วนอะนี่ฮะคือไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันต้องไปต่อแถวรอกันนานมาก
อันนี้สักสี่สิบนาทีรู้ผลแล้วนะครับปกติเนี่ยต้องใช้เวลานานนะครับ
จะได้รู้ผลรวดเร็วแล้วก็แยกไปกักตัวไปรักษาอะไรยังไงก็ว่ากันไป
ผลมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับความแม่นยำแต่อย่างน้อยมันก็ยังพอรู้ก่อน
เหมือนเป็นการประเมินเบื้องต้นได้ก่อนนะคะ
แต่ต้องใช้ในสถานพยาบาลที่เขาอนุญาตก่อนนะฮะ
ยังไม่มีแบบไปวางขายแล้วไปซื้อแล้วเอามาใช้ตามบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาคงออกมาให้เรื่องของกฎเกณฑ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือที่ศูนย์ราชการครับจุดตรวจอยู่ที่ลานจอดรถชั้นห้าอาคารบี
วันนี้ก็มีหลายจุดนะฮะที่เอาชุดนี้ไปใช้นะครับ
ชุดตรวจที่เอามาใช้ในกรุงเทพและปริมณฑล
เป็นชุดตรวจที่ออยรับรองว่ามีประสิทธิภาพนะครับ
ความคลาดเคลื่อนจะมากหรือน้อยเนี่ย
ขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อที่คนคนนั้นมีอยู่ในร่างกายด้วย
มันก็จะมีการตรวจเกี่ยวกับเรื่องของ
เชื้อหรือว่าภูมิที่อยู่ในร่างกาย

นะถ้าประชาชนตรวจรอฟังผลได้เลย
นะครับนี่ฮะเดี๋ยวดูหน่อยนะฮะบรรยากาศที่ทีมข่าวของเรา

นะครับ นายเพ็ญยอดระฆังครับ
สาวอรุณฉัตรหนูเจริญ นายรา

ครับ

หนาวร้อนเออก็
ก็วันนี้ตรวจครั้งที่สามแล้ว

เพราะอาการมันถ้าถ้ารู้สึกแต่ว่าเวลาวัดไข้นี่มัน สามสิบหกจุดห้า
แต่เดี๋ยวต้องตรวจไปเรื่อยผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย ลักษณะชุดตรวจก็จะเหมือนกับที่เราเห็นกันอยู่ตามข่าวนะฮะหรือว่า
เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ คือขั้นตอนเนี่ยก็คือไป
ทำการสวอปก็ใช้สำลีแหย่เข้าไปในรูจมูกอะนะหรือว่าที่ปากนะครับแล้วก็จะเอา ตรงเนี้ย
เอาไปที่หลอดน้ำยาไปหมุนไปบีบอีกห้ารอบอะไรพวกนี้เขาจะมีขั้นตอนของเขาอยู่นะครับ
จากนั้นก็จะรอผลนะทั้งหมดแล้วก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีอย่างที่บอกนะครับ
ถ้าติดทำยังไงถ้าติดก็จะแยกออกมาแล้วก็เอาไปตรวจซ้ำ

เพื่อเอาให้ชัดเจนตรงนี้จะใช้ผลก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะฮะ
แล้วก็จะมีการประสานเพื่อที่จะรับไปรักษากันต่อ
มีตรงมีเตียงหรือไม่ยังไม่มีก็ต้องไปพูดถึงเรื่องการแยกกักตัวอยู่ที่บ้าน
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับเดี๋ยวฟังดรฉัตรเฉลิมหน่อยนะฮะ
คือณปัจจุบันเนี่ยยังยังไม่มีวางขายทั่วไปครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่า ตอนนี้เองที่มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศ
และผ่านการประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย
มีอยู่ ยี่สิบสี่ ยี่ห้อนะครับหรือ ยี่สิบสี่ ชุดตรวจ
คือต้องใช้โดยบุคลากรทางการแพทย์
เพราะฉะนั้นก็จะมีที่ตรวจได้ที่โรงพยาบาลที่คลินิกอะไรต่างๆที่เป็นสถานพยาบาลนะครับ
แต่ยังไม่มีเป็นวางขายให้ประชาชนทั่วไปนะครับ เพื่อให้ตรวจได้ เยอะที่สุดนะฮะเราจะได้คัดกรองกันให้มากที่สุดในแต่ละวันในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมไปตรวจได้นะฮะจุดหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยจะตรวจได้จุดละ สามพัน คนต่อวันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอให้นะฮะจุดที่ท่านจะไปตรวจนะครับ สนามกีฬาทูปะเท
ก็ไปได้รัชมังคลากีฬาสถานก็ไปได้นะครับที่ศูนย์ราชการก็ไปได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสี่กรกฎาคมเนี่ยจะมีสนามฟุตบอลกองพลปตอที่เกียรติกายด้วยนะฮะ

นี่นะฮะจากนี้ถ้าเกิดว่าจะถึงขั้น ให้สามารถซื้อ

เขาก็จะมีขั้นตอนแล้วก็เรื่องของวิธีการในการแนะนำอีกครั้งหนึ่ง

นะฮะระคงราคาจะชุดละเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ครับ